รถบัสพาเด็กไปทัศนศึกษา
ปรากฏว่ารถคันนี้ไปทับเด็กอะสิฮะ

นี่ครับนาทีเร่งช่วยเหลือเด็กที่บาดเจ็บนะครับ
ลานจอดรถวัดสุวรรณารามหรือว่าวัดดอนทอง

เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลช่วยเหลือน้องนักเรียนชาย

ถูกรถบัสทับเข้าไปที่บริเวณขา

เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งช่วยเหลือเป็นการด่วนครับ

คนที่เห็นเหตุการณ์ก็เป็นบรรดาผู้ปกครอง
ที่มาส่งลูกมาโรงเรียนเตรียมจะไปทัศนศึกษา

จังหวะกำลังจะกลับได้ยินเสียงเด็กร้อง

เห็นเด็กคนนี้ล้มไปนอนกองอยู่ใต้ท้องรถบัสน่ะ
แล้วก็ต้องรีบไปช่วยเหลือ
พอไปพาตัวเด็กออกมาจากใต้ท้องรถได้แล้ว
สิ่งที่เธอเห็นคือนั้นน่ากลัวมาก

จังหวะที่กำลังรถจะเริ่มออกตัว
จะออกต่อแถวเรียงกันไปเนี่ย

บอกว่าหยุดหยุดหยุดหันไปมองกระจกเกิดอะไรขึ้น

เขาบอกว่าเขาไม่รู้นะว่าเด็กล้มเอง

ทำไมไปนอนกองอยู่ตรงนั้นได้ อืม

ก่อนเกิดเหตุเด็กที่บาดเจ็บที่เรียนอยู่ปสาม
คือเขาลงมาจากรถรับส่งนักเรียนอีกคันหนึ่ง

เห็นอีกทีคือเด็กไปอยู่ใต้ท้องรถแล้ว

ตำรวจอยู่ระหว่างการไล่เช็คภาพวงจรปิดภายในวัด
แล้วก็สอบถามพยานแวดล้อมเพิ่มเติม
ก่อนจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ขอให้ปลอดภัยนะฮะ